แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ

ศแม่บ้านตัวจริง เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่และคุณแม่และคุณป้าและคุณอา และคุณยาย คุณคะ มาคนเดียวมาคนเดียว คือดิฉันได้ทุกตำแหน่งเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่วันนี้เพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนวันนี้เป็นเพื่อนเรา
เพื่อนไม่จะบอกว่ามาอยู่กับเราเนี่ยเป็นวันที่สองแล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง

แอนตี้ไม่ไม่ไม่ดีไม่เอา

ไม่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยกาวเนี่ยนะ
ทุกวันอังคารจะมีเคล็ดลับความสวยมาฝากอยู่แล้ว
แล้ววันนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ที่ทำให้ดั้งโด่งแบบโน
เสียกาม อย่าบอกว่ามันคือแฉลงจริงๆ ไม่ใช่ นี่อันนี้เมียกรมโยธา
จะมางัดจมูกฉันด้วยแฉลง จริง มีจริงเหรอพี่กาว

ไม่เสียเงินต้องบินมงบินไป
ตายร้ายมากเลยอะนี่แม่ แน่นอน

ใจน่าสนใจพี่กาวเพื่อนก็มีปัญหาเรื่องนี้
มีชัวร์นะ เด็ดนะไม่อายเพื่อนนะ มีชัวร์ อ๋อไม่

วันนี้มาเริ่มกันเลยกับตัวแรกที่จะมารีวิว

ที่ทำให้ดั้งเนี่ยงัดออกมาให้มันโด่ง
เออดีไม่ต้องใช้แฉลงแล้วไม่ต้องใช้แฉลง

ตัวนี้เลยค่ะตัวแรก

โด่งแน่นอนมีสองด้านที่บอกไป
อะไรอีกพิเศษอีก อันนี้เนี่ยนะมี cushion หมุนนะคะ
คะแม่ขาแน่ cushion นี่ไง ขี้ซ่อน นิสัยอะมีอะไรดีๆแอบตลอดอะ เออ อะไรอย่างงี้เอาอย่างงี้ พี่ท ความผิดฉันเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ท็อปเดี๋ยวพี่ท็อปจะดูแล้วแบบไม่เข้าใจ เรามีป้าพิมพ์ค่ะ เป็นกูรูด้านแบบว่า ใช่พี่
เรื่องบิวตี้เลย ให้ป้าพิมสอนไหม
วิธี งัด จมูกงัดดั้งขึ้นมา โอ้ ไม่มีใครแก่กว่าม่าแล้วล่ะค่ะ ป้า พิมพ์ป้าพิมพ์ต้องแก่กว่าม่าแน่เลยอะ พี่พิมพ์แปลก ไม่ แก่กว่า สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์ บิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย
สวัสดีค่ะสามสาวพี่ท็อปน้องอ๋อมน้องไอซ์ค่ะ
วันนี้กลับมาพบกับป้าพิมอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงสวยแซ่บเวอร์กับป้าพิม
วันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดเรื่องที่ต้องยอมรับว่าเอาใจหลายๆคนมากๆนะคะ
คือเรื่องงัดดั้งให้โด่งโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมกันเลยนะคะ

เป็นตัวที่จะมาช่วย shading highlight นะคะ
โดยผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเรานะคะต้องบอกว่าเปรี้ยวมากนะคะ
มาในรูปแบบแท่งนะคะที่เล็กๆเหมือนปากกานะคะ พกพาสะดวกนะคะ
เป็นทั้งไฮไลท์เป็นทั้ง shading ในแท่งเดียวเลยนะคะ
คือเรียกว่าสุดยอดมากๆใครที่อยากจะงัดดั้งโด่งแบบง่ายๆพกพาสะดวกนะคะ

เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่าเจ้าแท่งนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ
สำหรับด้านสีขาวนะคะจะเป็นตัวไฮไลท์นะคะ
ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเนื้อครีม
สำหรับด้านนี้เนี่ยนะคะเป็นสีขาวเป็นเนื้อครีม
แล้วก็มีประกาย shimmer เล็กๆนะคะ
จะเป็นตัวที่ช่วยให้ดั้งของเราเนี่ยนะคะดูเป็นสันเป็นเงาขึ้นมาเลยนะคะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นด้านที่ใช้ในการ shading นะ
ทำให้ดูเป็นเงามากยิ่งขึ้นนะคะ
เรียกว่าทั้งสร้างเงาและสร้างสันนะคะทำให้จมูกดูโด่งมากยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับด้านนี้เนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะหัวเกลียว
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีการบิด แบบนี้นะคะ หมุนออกมา
สำหรับด้านนี้เนี่ยนะคะจะเป็นหัวแบบฟองน้ำนะคะ เป็นลักษณะ sponge นะคะ
โดยที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะจะอยู่ด้านในฝา
จะเป็นลักษณะเนื้อฝุ่นเนื้อ matte
เพราะฉะนั้นเรียกว่าแท่งนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่
ไฮไลท์จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ส่วนตัว shading เนี่ยจะเป็นเนื้อฝุ่น matte
ค่ะ เรามาลองสวอชตัวนี้กันดูนะคะ
สำหรับด้านที่เป็นไฮไลท์นะคะ เนื้อนุ่มทีเดียว
อันนี้คือเรียกว่าลงง่ายมากๆ ลื่นด้วยนะคะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นลักษณะของเนื้อฝุ่นนะคะ คือตัวที่เป็น shading
นะคะ เอาละค่ะพิมจะเริ่มลงที่ตรงสันจมูกแล้วเลยนะคะ
ใช้วิธีการลากนะคะ โดยที่จะเริ่มจากตรงช่วงประมาณหัวตานะคะ
ตรงช่วงข้างสันจมูก แล้วไล่ลงมานะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่ามือนิ่งนะคะ ใช้วิธีการ กดเบาๆนะคะ
แล้วค่อยลากลงมาเหมือนเป็นการกดจุดไข่ปลานะคะ
สองข้างทำให้เท่าๆกันนะคะ
จากนั้นเนี่ยนะคะเราจะใช้นิ้วมือของเรานี่แหละค่ะ
อาจจะเป็นนิ้วกลางหรือนิ้วนางก็ได้นะคะที่คุณถนัด
ใช้นิ้วปลายนิ้วนะคะ ในการกดลงไปนะคะ แล้วก็ไล้เบาๆนะคะ
เพื่อเป็นการกระจายตัว shading นะคะที่คุณลงไปแล้ว
เมื่อเราล้อมกรอบสันจมูกเรียบร้อยแล้วด้วยตัว shading นะคะ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาไฮไลท์กันค่ะ
เวลาการลงไฮไลท์เนี่ยก็ควรจะลงช่วงกึ่งกลาง
แล้วเกลี่ยออกเช่นกันนะคะ เกลี่ยขึ้นและลงนะคะ
ให้ดูเนียนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะเนื่องจากเขาเป็นเนื้อครีมค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสามสาวได้เห็นพิมพ์งัดดั้งโด่งด้วยวิธีง่ายนะคะ

แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะคะว่าตัวหน้าเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
มาเป็นไงล่ะคะมารู้วิธีการงัดดั้งแล้ว
ติดใจอยู่นิดเดียวว่าป้าพิม
เหมาะกับมือใหม่ก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ที่แบบไม่ชำนาญ
แล้วก็สอบตกคะแนนวาดเขียนอย่างนี้ค่ะ

Shading ราวมานี่จมูกเราก็จะเป็น

เหรอจมูกเหมือนไอ้นี่ไหมภูเขาไฟอะแหลม
ไม่มันได้มันได้นี่ไงมันก็มันใช้ง่ายด้วย
สำหรับอันนี้นะเราว่าสีไม่เข้มไปแล้วไม่อ่อนไป
คือเราเคยซื้อแต่แบบบางทีอะ มันมันเข้มไปบางทีสำหรับมือใหม่เกลี่ยไม่เป็นก็ดูโป๊ะ มันเข้มไป
หรือถ้าอ่อนเกินไปเรารู้สึกโอ๊ยเติมตั้งสามสี่รอบแล้วยังไม่ชัดเลยก็มีอะไรอย่างนี้
สำหรับสีนี้ถือว่าเป็นสีไม่เข้มไปไม่ชัดไป
ไม่แล้วเรารู้สึกว่ามันนิ่มด้วยนะเนี่ยนิ่ม

จมูกมันต้องเป็นสามเหลี่ยมเอ๊ะทำไมหนังมันวาดไม่ติดอะ

ไหนแม่จมูกดูซิวาดยังไง
นี่อันนี้แบบไม่มีไฮไลท์

แล้วก็ ไฮไลท์

ตรงสันแล้วก็ใช้แบบเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย
ใช้ฟองน้ำอีกทีก็เกลี่ยเกลี่ยไอติมข้างบนมีฟองน้ำด้วย
ราคาไม่แพงเลยสามร้อยกว่าบาท

ถูกกว่าไปเกาหลีตั้งเยอะนะอาม่า

เอาอย่างนี้เดี๋ยวพักก่อนไหมเพราะว่าช่วงหน้ายังมีอีกตัวหนึ่ง

พูดเลยว่ารีวิวตัวนี้นี่ก็เลิศไม่แพ้กันเลย

ถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้นะคะเราพักกันสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาอีกตัวหนึ่งเธอแน่เธอแน่